รอบนี้พูดก็พูดคุณผู้ชมค่ะโควิดมันหนักจริงนะสิ่งสำคัญตอนนี้ก็แน่นอนว่าต้องดูแลตัวเองให้ดีๆรวมไปถึงปฏิบัติตามกฎสาธารณสุขด้วย
ส่วนเรื่องวัคซีนที่หลายคนตามข่าวกันอยู่อยากรู้เหมือนกันเป็นยังไงกันบ้างนะคะส่วนวงการบันเทิงเนี่ยมีและมีทยอยได้รับวัคซีนกันบ้างแต่เป็นเพราะอะไรอะ
อย่างหมอฤทธิ์ค่ะต้องบอกอย่างนี้ขึ้นชื่ออยู่แล้วเขาเป็นคุณหมอแล้วก็อยู่ในวงการบันเทิงด้วยก็เข้าใจเขาได้เนาะ
ทวิตข้อความแสดงความตื่นเต้นที่จะได้ฉีดวัคซีนค่ะเจ้าตัวบอกว่าไม่เคยลุ้นอะไรขนาดนี้มาก่อนเลย
คือกังวลแหละสงสัยเพราะว่าก็ ถือว่าเป็นครั้งแรกของ กันและกันทั้งนั้นเนาะ ฉีดแล้วเป็นอะไร ไหมฉีดแล้ว ภูมิมันจะขึ้นหรือเปล่านะคะ ค่ะ อืมเป็นเรื่องใหม่เนาะ ค่ะ
แต่ใจจริงหมอฤทธิ์เองก็บอกว่าอยากจะมีทางเลือกให้มากกว่านี้ที่ไม่ใช่แค่ว่าจะฉีดหรือไม่ฉีด
เพราะว่าทุกทางเอาจริงมันก็ดูเสี่ยงไปหมดนะฮะหลังจากได้รับวัคซีนครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
เพราะหมอเขาไม่อยากให้ทุกคนเครียด
บอกว่าหลังฉีดซูโนแวคครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

เขามีตื่นขึ้นมาแล้วแบบรู้สึกแขนชาไปครึ่งซี่
หมอฤทธิ์บอกตกใจมากมารู้ตัวอีกทีคุณคะ
นอนทับแขนตัวเอง โอ้ โห เออ แหมยังอุตส่าห์จะมี มุก เออ

สรุปว่าหลังฉีดสบายดีค่ะไม่มีไข้ไม่มีอะไรเลย
ก็ถือว่าทำบุญมาดีมากนะ
คุณผู้ชมค่ะอีกหนึ่งสาวค่ะที่เป็นตัวแทนประเทศไทยนะคะ
แมนด้าน้องนางงามนี่แหละ
ก็มีอีกหนึ่งคนที่ได้รับวัคซีนแล้วเช่นกันนะคะ
เธอเนี่ยฉีดซีโนแวคนะคะครบสองครั้งแล้ว

มีกำหนดเดินทางวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนี้ค่ะ
แมนด้าเนี่ยบอกเลยนะว่าตัวเธอเองเนี่ยไม่มีผลข้างเคียงอะไรเลยค่ะพี่
เคสของเธอเนี่ยเป็นการขอฉีดวัคซีนเป็นกรณีพิเศษ
นะคะแล้วก็ปิดท้ายค่ะรุ่นใหญ่วงการเพลงเพื่อชีวิตนะคะ
เมื่อวานนี้นะคะใครหลายคนคงได้เห็นภาพ
พร้อมกับเขียนข้อความร่ายยาวเลยนะคะ
โดยนายแอดเผยว่านะคะใครที่ยังลังเลว่าจะไม่ฉีด
ผมคิดว่าคุณประมาทที่จะไม่ทำให้ตัวเองเนี่ยและคนรอบข้างต้องเดือดร้อนนะคะ
เพราะว่าเจ้าไวรัสตัวการตัวนี้มันร้ายมาก
และบอกว่าเรื่องบังเอิญที่ผมได้สิทธิพิเศษเพราะเคยร่วมงานกับพี่น้อง
ทางคุณหมอเลยให้ผมได้ฉีดในโคต้าผู้สูงวัย

วัคซีนกำลังทยอยมาครับนะคะก็เป็นภาพที่ทำให้ใครหลายคน
คนไทยที่กำลังกังวลอยู่ตอนนี้สบายใจนะ

ก็หวังว่าเร็วนี้คนไทยทุกคนนะ